Super Full Moon ไม่ได้เกิดขึ้นแต่ในประเทศไทยนะคะ
ต่างประเทศก็มีการเก็บภาพอันสวยงามไว้ได้เช่นเดียวกัน
ไปดูซิว่าฝีมือชาวต่างชาติรวมกับวิวที่เมืองนอกเนี่ย

นี่เป็นแบบชาม ขึ้นเหมือนพระอาทิตย์เลยอะ

เป็นเทคนิคการถ่ายภาพชื่อว่านี่ค่อยใหญ่ขึ้นคุณ

นี่แบบเป็นการถ่ายแบบไทม์แลปน่าจะต้องใช้ขาตั้งกล้องตั้งไว้ทั้งวันนะคะ
กว่าจะได้ภาพเป็นคลิปนี้ออกมานะคะสุดยอดจริง
เป็นพระจันทร์เต็มดวงที่เพิ่งขึ้นจากขอบฟ้าเหนือนครบอสตันของสหรัฐค่ะ
คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาในสหรัฐ จนกระทั่งพระจันทร์ขึ้นไปอยู่ตรงกลางท้องฟ้าอย่างสวยงามนะคะ
โดยคลิปนี้ก็ถ่ายทำโดยนายเจมี่ไอโคอี้นะคะ
ช่างภาพสมัครเล่นที่เปิดเผยว่าภาพนี้ถ่ายบนหลังคาบ้านของเขาเอง
ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกโซเชียลนะคะ
ส่วนที่อิตาลีนะคะประชาชนได้ชมปรากฏการณ์ซุปเปอร์ฟูลมูนด้วยความประทับใจค่ะ
แม้ว่าจะมีเมฆบดบังเล็กน้อยในบางช่วงก็ตาม
แต่ว่าบรรดานักท่องเที่ยวต่างก็บอกว่า
พระจันทร์เหนือท้องฟ้ากรุงโรมเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นเนี่ย

มองเห็นพระจันทร์ขึ้นบริเวณวิหารเซนส์แองเจโล
ล้แม่น้ำไทเบอร์ยิ่งสวยงามจับใจเลยนะคะ
ส่วนที่นครเอเทนส์ค่ะกรีซ

ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็แห่ไปชมภาพพระจันทร์เต็มดวงขึ้น
สว่างมากสว่างเหมือนพระอาทิตย์เลยแล้วเป็นสีทองด้วย
ใช่นะคะโชคดีที่คนเห็นเป็นสีทองอย่างเพิ่งเห็นนะเมื่อวาน
แต่ของเฟื่องเป็นสีแบบขาว

ซึ่งแสงที่เขาได้มาก็คือแสงจากพระอาทิตย์นี่แหละ
ที่เราเห็นแสงจันทร์คือจริงเป็นแสงจากพระอาทิตย์

อืม นะคะ ครับแถวบ้านเมื่อคืน
ก็เห็นดวงจันทร์ปรากฏการณ์ในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะ อ่า

ก็มีเมฆบดบังเป็นช่วงเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าภาพที่ออกมาก็นับว่าสวยงามน่าประทับใจ
สมกับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบ หกสิบแปด ปีนะคะ

ก็ภาพน่าประทับใจอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างท่ามกลางโฟร์ทาวเวอร์
ตึกสูงระฟ้าทั้งสี่หลังที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ โอ้โห
เอออันนี้สวย อืม

ใช่ค่ะแล้วก็ที่เฮ้ยทำไมอยู่เตี้ยกว่าฟ้าทาวเวอร์
เป็นมุมที่ดีหาได้นะคะ

ทำไมเขาดูใกล้กว่าเราหรือเปล่าหรือคิดเอง

ดูใหญ่ค่ะหรืออาจจะเป็นมุมหรือเปล่า
ก็ เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ โอ้ใหญ่มาก
ประชาชนก็นี่แหละค่ะแห่กันเก็บภาพ
ไม่ตื่นเต้นต่างกันจากคนไทยเรานะคะ
เพราะกว่าจะได้เห็นแบบนี้อีกอาจจะต้องรอจนถึงปี สองพันห้าร้อย
เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าอีก สิบแปด ปีค่ะ